เจ้าของหอพักแถวอายุทยาออกมาโพสต์ค่ะ

ผู้หญิงสาวฉันทนาสาวโรงงานหน้าตาดีอายุยี่สิบต้นค่ะคุณผู้ชม
ไปเช่าห้องพักอยู่แล้วปรากฏว่าหายไปเลยค่ะ
ทิ้งกองขยะพะเนินเทินทึกไว้ให้ดูต่างหน้า
นี่สินะที่เขาเรียกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม

โทรทัศน์ พี่มุมซ้ายอย่ามามองนะ ฮะ ทำไม อือหือ โอ้โหหอเราเจอ ว่าอนามัย โสโครก
ขีดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาขน เปิดประตูหลังห้องไว้อะ
หนักเลยนะ หนักไหม

คนที่เข้าไปคนแรกเนี่ยคงต้องสูดกลิ่น

จะเริ่มเก็บจากตรงไหนก่อนดีครับ

หาพื้นไม่เจอเลยนะมีแต่กองขยะเนี่ยเห็นไหมคะ
วางไปทั่วห้องทิ้งไปทั่วห้องแบบนี้

ผ้าอนามัยของผู้หญิงที่เปื้อนเลือดใช้แล้ว
แห้งกังอะเก็บได้สี่ถุง

ที่ต้องจินตนาการนะคะจะได้เห็นแล้วก็จะรู้ซึ้งว่ากลิ่นมันแรงขนาดไหน

เจ้าของหอพักบอกโอ๊ยผมเคยดูแต่ข่าวเคยดูแต่ในทีวี
ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะมาเจอแบบนี้กับตัวเองนะคะ
ขยะกองโตแบบนี้คุณผู้ชมแล้วจะบอกว่า
เจ้าของคนดูแลหอพักบอกว่า
ผู้หญิงที่เช่าห้องนี้หน้าตาดีด้วยนะ
เป็นสาวโรงงานค่ะไม่ยอมจ่ายเงินค่าห้องเช่านะคะ
เก็บกระเป๋าหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิไปดูหน่อยซิว่าขยะเนี่ยกองนี้ยังอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่าคนดูแลหอพักค่ะ

ใช่ตึกดูดีเห็นไหมนี่เก็บแล้ว

เฉพาะผ้าอนามัยที่ใช้แล้วสี่ถุง

แล้วเรามีโอกาสไปคุยกับป้าจำรูน
บอกว่าคือผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสามปี

มาเช่าหอพักนี้หนึ่งปีแล้วนะคะ

หายออกไปจากห้องพักแล้วไม่กลับมาอีกเลย
ทีนี้ก็ไม่กลับมาใช่ไหมไม่เป็นไร
เอากุญแจไปขายดูแล้วกันเปิดห้อง
โอ้โหเข่าสุดเลยจ้ะพังงะเลยจ้ะ
ขยะขยะแขยง

พอโผล่ออกไปเข้าไปเท่านั้นแหละ
มันไม่มีสมบัติก็เพราะว่ามันมีขยะเต็มห้อง
นี่ดิผ้าอนามงผ้าอนามัยแห้งกลางเต็มหมด
ในห้องน้ำปิดฝาห้องน้ำไม่ได้เลย
มันแน่นไปหมดไม่เคยคิดเลยที่
ไม่เคยเจอใครสกปรกขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โหผู้หญิงสาวหน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย

อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเป็นข้อเท็จจริง

ใช่เจอมาเฝ้าหอพักนี้มาสิบเจ็ดปีแล้ว
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยหน้าตาก็ดีป้าบอกแบบนี้นะคะ ครับ
แต่ถามว่าทางหอพักไปแจ้งความหรือเปล่า

เพียงแต่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน
เพราะต้องการให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเจ้าของหอพักอะค่ะ

นอนเข้าไปได้ยังไงหรือเขาถ้าเวลานอนแล้วตอนยังไม่ไป